นักข่าวก็นำไปถามประหลัดกระทรวงยุติธรรมแล้วก็รวมถึง
ประธานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนด้วยนะคะ
ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นจากปากคำของนักศึกษาผู้หญิงคนหนึ่งที่เข้าไปในเรือนจำ
แต่ว่าจริงเธอได้รับการประกันตัวอยู่แล้วนะคะ

คือกลายเป็นว่าต้องเข้าไปสู่เรือนจำแล้วก็เป็นเรื่องเล่าออกมาจากเรือนจำหญิงนะคะ
แล้วเราก็คุยเรื่องนี้กันในระหว่างที่ตอนนี้เนี่ย
ข่าวที่เกิดขึ้นที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ
มีประชาชนกลุ่มหนึ่งนะคะถูกจับไปที่สนพญาไท
หลังจากที่ไปแสดงออกถึงการคัดค้าน
การที่มีทหารบุกควบคุมตัวประชาชน ตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่ไปทั้งหมด แปด คน
ทราบชื่อห้าคนกลุ่มที่ไปตอนเย็นก็คือไปแสดงออกโดยการยืนนิ่ง
ที่บริเวณแถวอนุสวรีนะคะตอนนี้ประมาณสิบสี่คนเนี่ย
ถูกคุมตัวไปอยู่ที่สนพญาไทย
คือเรื่องมันจะคล้ายเกี่ยวกันตรงที่น้องนักศึกษาหญิงคนนี้เนี่ย
ก็คือเป็นคนที่เคยไปแสดงออกในแง่ของสัญลักษณ์
ถึงเรื่องขอให้มีการตรวจสอบกระบวนการเกี่ยวกับการสร้างอุทยานราชภักษ์
แล้วเธอก็เข้าสู่กระบวนการตามลำดับถัดมา
จนกระทั่งเข้าสู่เรือนจำแล้วก็ออกมาเพราะว่าได้รับการประกันตัวนะคะ
วันนี้เราจะคุยกับคนแรกนักศึกษานะคะยังอยู่ในชุดนักศึกษาอยู่เลย
เป็นผู้ถูกกล่าวหาตอนนี้กรกนกคำตา

จริงแล้วอาจารย์ตอนนี้อาจารย์ทำงานอยู่ที่วิทยาลัยนวัตกรรมของมรังสิต
แต่ว่าที่เชิญอาจารย์มาคืออาจารย์เป็นอดีตกรรมการสิทธิมนุษยชน
อาจารย์เป็นอดีตคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมาย
อาจารย์เป็นอดีตคนที่เข้าคุกไปสองรอบจากเรื่องการเมืองเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ทำวิจัยเรื่องนี้แหละทันทะสถานหญิงนะคะ
ตกลงตั้งแต่สมัยอาจารย์จนถึงสมัยกรกนกเนี่ยตกลงแล้วนักโทษหญิง
หรือว่าคนที่ต้องเข้าไปสู่เรือนจำหญิงต้องอยู่ในสภาพแบบนี้
จากคำบอกเล่าล่าสุดของปีห้าเก้านี้จริงหรือ
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะคือคือที่ฉันได้หนังสือจากอาจารย์เนี่ยแหละ
ก่อนเข้ารายการแล้วก็โอ้ถ้าสมมุติย้อนไปสมัยตั้งแต่มีการเมืองแรงของเมืองไทย
จนถึงตอนนี้มันผ่านมาหลายสิบปีแล้ว
แล้วก็ขอมาฟังของปีห้าเก้าก่อนนะคะอาจารย์สุนี กรกนกค่ะ
คือเป็นข่าวขึ้นมาประหลัดกระทรวงยุติธรรมนะคะ
หรือแม้แต่ประธานกรรมการสิทธิมนุษยชนต้องตอบคำถาม
จริงแล้วตั้งใจที่ตั้งใจเขียนเนี่ยตั้งใจเขียนเพื่ออะไรคะ

เรียกร้องให้ปรับปรุงกระบวนการยุติธรรม
คือต้องคือบอกไว้ก่อนว่าแบบไม่ไม่เคยจินตนาการว่าคือไม่เคยรู้มาก่อนว่าข้างในมีกระบวนการยังไง
ได้เข้าไปแล้วก็ไปพบว่ามันมีที่ที่หนึ่งในประเทศไทย
เราก็เลยต้องการ เราในฐานะที่ ได้เข้าไปแล้วเป็นนักศึกษาด้วยเนี่ย
พอได้มีโอกาสออกมาแล้วสังคมอาจจะฟังเราอยู่

คือคือหลาย ๆ คนได้ประสบพบเจอ
แต่ว่าเขาไม่มีโอกาสได้ได้มีพื้นที่ในการพูด
แล้วหนูก็เลยลองลองบอกเล่าสู่เพื่อนแล้วมันเกิด มันเกิดเป็นกระแสขึ้นมา

คือก็เล่าแบบเด็กวัยรุ่นเล่านะว่ารู้สึกยังไงนะคะ

คือกรกนกเป็นหนึ่งในคนที่ถูกกล่าวหา
จากการผิดคำสั่งคอสช ชุมนุมเกินห้าคน
ตอนนั้นที่ไปแสดงออกสัญลักษณ์เรื่องอุทยานราชพักษ์
ทีนี้พอเข้าสู่กระบวนการเนี่ยถ้าตามข่าวเนี่ยนะคะ
จริงขออนุมัติประกันตัวตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วได้ด้วย

ตอนที่ออกข่าวคือตอนประมาณบ่ายสามครึ่งแต่

แล้วแล้วตอนนั้นตอนบ่ายสามครึ่งตัวเราอยู่ไหนคะ
อยู่ในเรือนจำอยู่ในแดนแรกเข้า
กำลังหมุนตัวแบบเปลือยอยู่สักอย่าง
อันนี้คือเวลาเดียวกับประกันที่ออกมา แต่ตัวเราไปอยู่ในเรือนจำ ใช่ ค่ะ
ทีนี้เราได้ออกจากเรือนจำกี่ทุ่ม

แล้วก่อนออกสองทุ่มเนี่ยรู้ว่าได้รับประกันตัวกี่ทุ่ม

คือหนูหนูไม่ทราบเลยคือผู้คุมหรือว่าใครไม่มีการส่งสัญญาณ
บอกหนูเลยว่าหนูจะได้ออกในคืนนั้นนะคะ
คือที่เขียนในสเตตัสเนี่ยต้องการจะตั้งคำถามกับกระบวนการทั้งหมด
ที่กระทำกับทุกคนที่เข้าไปไม่ใช่ของเราคนเดียวหรือเปล่า

ไม่คือตั้งคำถามกับทั้งกระบวนการ
ทำไมทำกับผู้ต้องขังถึงต้องทำถึงขนาดนี้

ก้าวแรกพอเข้าไปปุ๊บโดนอะไรบ้างคะ
ก้าวแรกพอเข้าไปก็ต้องไปยืนอยู่ตรง
มันจะเป็นเหมือนแรกที่แรกเข้าของ
ของทุกคนที่เข้ามาที่นั่นจะต้องไปพบผู้คุม

คือแบบตอนนั้นเราก็เริ่มสำนึกแล้ว

เราก็นั่งคือนั่งนั่งบนพื้น อืม
แล้วผู้คุมก็ยืนยืนอยู่ตรงหน้าเรา

ตอนนั้นชุดเป็นชุดเรทเหมือนเหมือนพี่จอมขวัญคือ

คือเราไม่ได้จินตนาการว่าเราจะต้องเข้ามาในคุก
คือ คือตอนนั้นเนี่ยมีลักษณะว่าถึงแม้จะถูกถูกฟ้องเนี่ย
ก็คือคิดว่าแค่เพียงสองสามชั่วโมง
ไม่ได้ต้องเปลี่ยนชุดเป็นผู้ต้องขังอะไรขนาดนี้ค่ะ
แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วเราได้เข้าไปตรงนั้น
แล้วเขาก็สั่งให้เราเปลี่ยนเป็นชุดค้นตัว

ไหนลองเล่าทีละขั้นทีละขั้นที่เราระบายออกมา
ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันอาจจะเกินกว่าที่เราคิดว่ามันมีอยู่ในในบ้านเราค่ะ
คืออันดับแรกคือการที่ให้เปลี่ยนชุดเพื่อค้นตัวคือการให้ถอดทุกอย่าง
แต่ถอดทุกอย่างเนี่ยคือถอดในตรงที่ที่มีทุกคนลายล้อมเราเต็มไปหมดเป็นร้อย
คือผู้ต้องขังเขาอยู่รอบตัวเราแล้วก็มี
กำหนดถอดกลางแจ้งเหรอ?

เขาให้ผ้าถุงแต่ว่าเราต้องเปลี่ยนตรงนั้นตรงนั้นเลยตรงที่ไม่ใช่ห้องอะค่ะเป็นลาน

แล้วบอกให้เปลี่ยนเลยชุดที่เราใส่ไป

ก็มีผ้าถุงแต่ว่าคือจริงการเปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ย
มันจำเป็นหรือไม่ที่จะต้องให้ทุกคนรับรู้กับเราว่าเราถอดอย่างนี้อยู่

ใช่คือมีผู้รับรู้แค่เพียงผู้คุมแล้วก็พยานแล้วก็เราก็เพียงพอหรือเปล่า
ทำไมจำเป็นจะต้องมีการสั่งเราให้เปลี่ยนต่อหน้าทุกคนเป็นร้อยๆ

มันอาจจะแบบกังขาหน่อยนะ
แต่เขาให้เปลี่ยนแต่เขามีผ้าถุงแล้วไงต่อคะ
คือมีผ้าถุงแล้วเปลี่ยนด้วยความรวดเร็วพี่มันมันสัดส่วนแบบมันก็จะต้องอาจจะหลุดคือเขาเร่งอะค่ะ

คือเร่ง ใช่ แล้วคือเปลี่ยนเปลี่ยนให้กลายเป็นเหลือแค่ผ้าถุงผืนเดียว เสร็จแล้วค้นตัวตรงนั้น ใช่ไหม อ่า อ่า
โทษนะคะคือชุดชั้นในทั้งบนทั้งล่างนี่ต้องถอดออกหมด

คือค้นตัวเพื่อไม่ทราบค่ะคือเขาก็แค่บอกให้เราหมุนในผ้าถุงคือเขาไม่ได้แจ้งด้วยซ้ำว่าแบบจะหาอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ย

หมุนตัวในผ้าถุงค่ะเขาเขาจับผ้าถุงไว้แล้วเราหมุนตัว คือสายตานักโทษและผู้คุมต่างๆ ก็มองมาที่เราแล้วเราก็ต้องหมุนตัว

เสร็จแล้วหมุนตัวยังไม่พอลุกนั่ง น่าจะเป็นเพื่อที่ให้สิ่งที่เราซ่อนใน ช่องคลอดหรือ

ถ้ามีให้หลุดออกมาให้ลุกนั่งในผ้าถุงนั้นผ้าถุงนั้นผู้คุมจับ
คืออ่านจากข่าวเนี่ยคงจะเป็นการตรวจเรื่องของยาเสพติดใช่ไหมคะคือแรกเข้าเขาก็จะตรวจแบบนี้
คือเขาก็ไม่ได้แจ้งแต่หนูคิดว่าน่าจะตรวจยาเสพติด
ทีนี้พอลุกนั่งเสร็จแล้วทำอะไรต่อคะ
คือลุกลุกนั่งเสร็จแล้วเขาก็ให้นุ่งกระจุมอกไว้อย่างนั้น
ก็ยังอยู่กลางแจ้งตรงนั้นที่ยังมี มีพี่ๆเขาอยู่ค่ะใช่ใช่
ใช่ มีผู้ต้องขังทุกคนคือคือตรวจร่างกายหนูเข้าใจว่าอาจจะต้องมี
แต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องทำในที่สาธารณะ
เพราะว่าคือตอนที่เขาถือผ้าถุงเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามัน
ระยะเนี่ยมันปิดเราขนาดไหนตอนเราลุกนั่งพี่เขา
เข้าใจไหมพี่เข้าใจว่าผ้าถุงมันลอยจากพื้น
คือขึ้นประโยคแรกด้วยคำสั่งที่เราจำได้คือคำสั่งให้ขึ้นขายอย่าง
คำว่าขายอย่างนี้คือขายอย่างผู้หญิงตรวจภายในเวลาเราเห็นที่โรงพยาบาลเลยเหรอคะ?
ตัวนั่งอยู่สักพักเนี่ยเขาก็ให้ใส่เสื้อเสื้อเสื้อผู้ผู้ต้องขัง

เสร็จแล้วเสร็จแล้วก็ให้เขาให้นั่งรออยู่สักพักหนึ่งเลย
แล้วเขาก็จะพาไปตรวจภายใน

คือคือผู้ผู้ตรวจภายในก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนเป็นเหมือนพยาบาลผสมกับผู้คุมค่ะ

แล้วเขาก็สั่งให้เราเอาขาขึ้นไปวางที่ขายัง

คือการหนูรู้สึกว่าการตรวจภายในมันจะต้องมีลักษณะในการเคารพเรามากกว่านี้
มีการอธิบายหรืออะไรก่อนที่จะเริ่มการตรวจนะคะ
ไม่ใช่แบบว่าบอกเราแค่นั้นแล้วก็จะมีการตรวจเลยอย่างนี้ค่ะ
โทษนะคะคือพอบทสนทนาคือบอกว่าเอาขาขึ้นแล้วก็หย่อนก้นลงมา
แล้วก็เวลาตรวจเนี่ยยังไงคะ

หรืออะไรที่ทำไมถึงต้องขึ้นสเตตัสเรื่องนี้เป็นเรื่องแรก
คือมันมันรู้สึกว่าเหมือนมันถูกล่วงล้ำอะค่ะ
คือหมายถึงมันไม่มีการแบบขอโทษนะคะต่อไปนี้เราจะค้นเพื่อหาสิ่งเสพติดนะคะ

คือคือแค่แค่ที่ขึ้นสเตตัสบอกว่าหย่อนก้นลงมาเปิดผ้าถุงแล้วก็ค้นเลยค่ะ
แล้วตัวเองก็เข้าสู่ขั้นตอนทุกอย่างจนกระทั่งขึ้นไปจะนอน

ก็เพิ่งจะได้รับแจ้งว่าได้รับการประกันตัวใช่ไหมคะ

ก็เลยไม่ต้องค้างแต่ว่าเราทำกระบวนการทุกอย่างเหมือนกับนักโทษทุกคน
ทีนี้ที่ต้องเชิญอาจารย์สุนีมาคืออาจารย์เนี่ยก็
อาจารย์เนี่ยเคยเข้าเคยเข้าคุกเรื่องการเมืองนี่แหละนะคะ
อาจารย์จากปีนู้นจนถึงห้าเก้าเนี่ยค่ะ

ถ้าฟังดูแล้วเนี่ยกระบวนการเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะคะ
เพราะว่ามันมาเริ่มจากคนเนี่ยมักจะคิดว่า
ผู้ต้องหาหรือนักโทษเนี่ยทำยังไงก็ได้
แล้วก็เป็นเหมือนคนที่ คือมันเป็นทัศนคติอยู่แต่ดั้งเดิม
คือมองผู้ต้องขังมองผู้ถูกกล่าวหาอะไรทั้งสิ้นเนี่ย
เหมือนกับไม่ต้องไม่ต้องเคารพศักดิ์ศรีความเป็นคน
เนื่องจากว่ามันเป็นแบบคนอีกชั้นหนึ่งคนอีกกลุ่มหนึ่ง

เพราะฉะนั้นพอเข้าไปเหมือนเดิมเหมือนคล้ายๆกันก็คือ
นั่งลงกับพื้นแต่ว่าตอนนั้นเพิ่งจบธรรมศาสตร์ใหม่ใหม่
เราก็ไม่ยอมเราบอกเราไม่นั่งเราเป็นนักโทษการเมืองข้อหาคอมมิวนิสต์
ถูกจับข้อหาคอมมิวนิสต์ไปช่วยงานกรรมกรใช่ไหมคะ ค่ะค่ะ
เราบอกเราไม่นั่งสุดท้ายเขาก็เอาเก้าอี้มาให้นั่ง
แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเราไม่ยอมตรวจภายใน

ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันเกิดก่อนหกตุลา

เพราะฉะนั้นกระแสของหลัง สิบสี่ ตุลาเนี่ย
อาจจะยังพอมี มีอิทธิพลอยู่บ้าง
คือไม่กล้าทำอะไรรุนแรง เ พราะฉะนั้นเราก็ไม่ถูกตรวจภายใน ค่ะ
เพราะเราไม่ยอมเราบอกเราเป็นนักโทษการเมือง
แต่ถ้าถามอาจารย์สุนีนะวันนี้ว่าการที่มีกระบวนการในการตรวจภายในกรกนก
ก่อนเข้าสู่เรือนจำเนี่ยถามว่าเป็นขั้นตอนตามปกติไหมมันก็

ไม่คราวนี้เนี่ยที่เล่าให้เห็นบรรยากาศเปลี่ยนแล้วถูกจับอีกครั้งหนึ่งปี สามสิบ
ปีสามศูนย์เนี่ยเนื่องจากเรามีลูกอ่อนเข้าไปด้วย
เราก็ไม่กล้าไม่กล้าสู้สักเท่าไหร่หรอก
เพราะลูกเรายังเล็ก สี่เดือนเราก็ยอมตรวจภายใน ค่ะ
ซึ่งกระบวนการก็จะคล้ายๆกันค่ะ ค่ะ
ก็คือมาเปลี่ยนเสื้อผ้านุ่งผ้าถุงขึ้นขายังแล้วก็ตรวจกันรวดเร็วมาก
เพราะว่าเขาต้องการทำความเร็วแล้วก็ตรวจแบบ
ซึ่งเราก็มีคำถามว่ากระบวนการมันไม่ถูก
ซึ่งเราก็ไม่เห็นด้วย แต่เราสู้ไม่ได้แล้วในช่วงนั้น
อันนี้เพราะฉะนั้นในกระบวนการนี้มันต้องไม่เห็นด้วยตั้งแต่
ไม่ควรจะตรวจภายในผู้ต้องขังหญิง
ไม่เกี่ยวกับว่าอยู่ระหว่างพิจารณาคดีหรือว่าคดีเสร็จแล้วไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ

คือโดยหลักการไม่ควรทำทั้งสิ้น
เพราะว่ามันมีเหตุผลอะไรอีกมากมาย
ซึ่งถ้าเจาะลึกลงไปว่าทำไมจะต้องมาตรวจภายในผู้หญิง

แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยสำหรับคนที่อยู่ระหว่าง
อยู่รอประกันตัวเนี่ยซึ่งคนก็เรียกร้องกันมาก
ต้องไม่เข้าคุกต้องอยู่ข้างนอกเลย

หรือแม้แต่คดีนักโทษการเมือง
ก็ควรจะถูกแยกออกไปอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็มีหลายเรื่องปนกันอยู่

สำหรับวิธีการทำแบบนี้ถูกไหมคะ
คือตอนนั้นสังคมอาจจะ
คือพอดีหลังหนึ่งเก้าก็เกิดหกตุลา
ก็กลายเป็นยุคมืดมายาวนาน

ก็ไม่อยากจะลุกขึ้นมา ค้านสักเท่าไหร่ ค่ะค่ะ
แต่ว่ามามีงานวิจัยอันนี้อยากเชื่อมนิดเดียว
มีงานวิจัยของดรกิตยาเนี่ย
ซึ่งตัวเองเข้าไปออกความเห็นด้วยสองครั้งค่ะ
เพราะต้องการจะไปยืนยันว่า
ไม่ควรจะมีการตรวจภายใน

ตอบคำถามของอาจารย์กริจและในเวทีบอกว่า
เขาเลิกตรวจภายในแล้วเดี๋ยวนี้

ช่วงหน้านะคะเราจะคุยกับผู้อำนวยการทันทะสถานหญิงกลางนะคะ
ว่าตกลงวิธีปฏิบัตินี้ยังคงอยู่ไหม

และก็คดีเบ็ดเสร็จแล้วหรือเปล่าสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราจะคุยกับผู้อำนวยการ

ผอสวัสดีค่ะ ค่ะผอคะ สวัสดีค่ะ
สรุปแล้วเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นระหว่าง
พิจารณาคดีหรือว่าเป็นผู้ที่ถูกตัดสินแล้ว
จากศาลก็ตามเนี่ยนะคะถ้าจะเข้าเรือนจำ
ผู้หญิงเนี่ยต้องถูกตรวจภายในทุกคนไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ได้ตรวจทุกคนนะคะ
คือเราเราทำตามกฎหมายเลยนะคะ
ก็คือไม่ได้ตรวจค่ะแต่ว่าเราจะมีการ
เพื่อที่ในในการตรวจเพื่อ อนามัยกับการตรวจ
เพื่อที่จะ ในการตรวจเพื่อที่จะหาร่องรอย

ในเป็นระเบียบว่าเราจะต้องมีการบันทึก
ร่างกายบันทึกร่องรอยตามร่างกายว่ามีการถูกทำร้ายไหม
นะคะตอนเข้ามาเพราะว่าเพื่อประโยชน์ของตัวผู้ต้องขังเอง
แล้วก็ประโยชน์ของทางเจ้าหน้าที่อื่น
เพราะเคยมีว่า มีผู้ต้องขังแล้วพอผู้ขังเข้ามาอยู่ได้พักหนึ่งเนี่ยค่ะ
เขาก็จะมีการมาขอบันทึกบันทึกเอ่อบันทึกอันนี้ค่ะ
บันทึกการตรวจร่างกายว่ามีร่องรอยไหม

เพื่อไปประกอบสำนวนคดี
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการตรวจอย่างละเอียดนะคะ
หาร่องรอยไว้ก่อนนะคะว่าก่อนเข้ามามีร่องรอยการถูกทำลายหรือเปล่า
แล้วก็อีกข้อหนึ่ง ที่บอกตรวจตรวจเพื่ออนามัยเนี่ยหมายถึงเรื่องอะไรคะ ใช่ค่ะ
ก็คือตรวจในเรื่องของการในการรักษาโรคอะค่ะ
ว่าป่วยเป็นอะไรไหมเราจะได้ดูแลหา
อย่างบางคนเป็นเบาหวานความดันอะไรเป็น
บางคนเป็นโรคหัวใจอะไรมาอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งเราก็ต้องดูไว้ว่า เขาจะมามีอาการกระทันหันในเรือนจำไหมค่ะ
เราจะได้เตรียมการรักษาไว้ให้ค่ะ
การที่เปลื้องเสื้อผ้าทั้งหมดนะคะ
ว่าจะอยู่ในผ้าถุงที่ผู้คุมเป็นคนถือให้เนี่ยนะคะ
แล้วให้หมุนตัวรวมถึงนั่งแล้วยืน
นั่งแล้วยืนเนี่ยอันนี้คือเข้าเรื่องตรวจเพื่ออนามัยหรือตรวจหาร่องรอยคะ
อันนี้เป็นการตรวจสิ่งของต้องห้ามค่ะ
เพราะว่าการที่เข้าเรือนจำเนี่ยนะคะ
ตามกฎหมายของกรมราชธรรมเลยนะคะว่า
เมื่อรับตัวเข้าเมื่อรับตัวผู้ขังเข้าเรือนจำเนี่ยนะคะ
จะต้องมีการตรวจค้นตัวตรวจค้นสิ่งของของผู้ต้องขังนะคะ

เพื่อป้องกันสิ่งของต้องห้ามเข้ามาในเรือนจำ
เราเคยพบ ในขั้นแรกเนี่ยเราจะให้เปลี่ยนเสื้อผ้าจาก
เสื้อผ้าส่วนตัวมาเป็นเสื้อผ้าของเรือนจำ
เพื่อที่จะตรวจเสื้อผ้าที่เขาใส่เข้ามาด้วยค่ะ
เพราะว่าเราเคยพบว่ามีการนำสิ่งของเนี่ย
ซ่อนซุกซ่อนมาตามตะเข็บเสื้อผ้า
ทีนี้ ทีนี้ขอขอแทรกผอค่ะ ซ่อนมา

คือการตรวจกรณีเสื้อผ้าว่าจะมีอะไรซุกซ่อนมาไหมเนี่ยนะคะ
คือไม่ได้ไปตรวจกันกับผู้คุมในห้องปิดมิดชิดเหรอคะ
คือต้องออกมาตรวจ กลางลานที่แบบมีคนอยู่ ด้วยเหรอคะ? อ๋อไม่
ไม่ใช่ค่ะคือคือเรียนให้ทราบก่อนว่า
ณเวลานี้เรือนจำเราเนี่ยมีสภาพเก่าแก่สร้างมาประมาณสี่สิบห้าสิบปีแล้ว
แล้วทีนี้ก็อยู่ในสภาพที่ชำรุดมากมายเลยเราก็ต้อง
แล้วตอนนี้ เราเราก็ต้องซ่อมแซมอยู่โดยตลอด
รวมถึงว่าห้องตรวจค้นซึ่งตอนนี้เราก็กำลังปรับปรุงอยู่ด้วยนะคะ
ทีนี้ ระหว่างปรับปรุงเนี่ยค่ะเราก็มีความจำเป็นที่จะต้องมาตรวจอ๋อค่ะ
ใช้ด้านติดกับติดกับที่ทำการปกครองเป็นที่ตรวจ
ซึ่งก็ไม่ใช่กลางลานเลยนะฮะ
แล้วก็ไม่ได้มีผู้ต้องขังมาอยู่มากมายอะไรอย่างนั้นนะคะ
แต่ว่าใช่ค่ะเราเราจะให้เขาเปลี่ยนเสื้อผ้าตรงนั้นโดยมีผ้าถุง โดยโดยใช้ผ้าถุงนะคะ
คือที่ผอบอกเนี่ยคือจะอยู่เป็นลักษณะในห้องมิดชิดถูกไหมคะ
ไม่ใช่ห้องมิดชิดอยู่อยู่ข้างอยู่ข้างตึก

โดยคนอื่นผู้ต้องขังคนอื่นเนี่ยสามารถเห็นได้ไหมคะ

ก็เราก็ไม่ได้ไปทำเหมือนเป็นการประจานเขานะคะ
ไม่ได้ค่ะเรียนไม่ได้หมายถึงว่าความตั้งใจหรือว่าเจตนา
แต่หมายถึงว่าจุดที่ตอนนี้ใช้อยู่นะคะ
จุดที่ตอนนี้ใช้อยู่เนี่ยคือถ้ามีคน

ค่ะคนอื่นถ้ามีคนอื่นอยู่เนี่ยนะคะอยู่ตรงพื้น

มองได้ค่ะในเรือนจำเอ่อสามารถจะมองเห็นทุกอย่างได้หมดไม่มีไม่มีที่ลับตาอยู่แล้วค่ะ
แต่จริงควรจะต้องเป็นที่รับตาใช่ไหมคะเพราะว่าห้องซ่อมอยู่ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าตรงนั้นนะตรงนั้นเป็นที่ทำการของเจ้าหน้าที่นะคะ
ค่ะ ตรวจค่ะ อืม อีกอย่างหนึ่งนะคะ ขึ้นขาหยั่งเพื่ออะไรคะ
ขึ้นขาอย่างเพื่อดู ดูเพศหนึ่งเพื่อดูเพศเพราะว่า
เราเคยเจอพวก แปลงเพศมานะคะแล้วสองก็ เพื่อ เพื่อที่จะดูในเรื่องของสุขภาพอนามัยตรงนั้น
แล้วก็มีอะไรติดมาบ้างไหมค่ะ ค่ะ อ่าคือเดี๋ยวนะคะ
อย่างที่กรกนกเล่าเนี่ยคือเป็นวิธีปฏิบัติกับทุกคนถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทุกคนจะต้องโดนตรวจแบบนี้ถูกไหมคะ

ในการตรวจเราตรวจที่สถานพยาบาล แต่ว่าเราไม่ได้ตรวจภายใน

ตก เดี๋ยวนะคะคือตกลงทุกคนไหมคะ ให้

แล้วเลือกว่าใครจะโดนตรวจใคร
ในการตรวจนี้เราตรวจทุกคนค่ะเราเลือกปฏิบัติไม่ได้ ค่ะ อ๋อค่ะ
และที่บอกว่าไม่ทุกคนนี่ คือกรณีไหนคะเราเราต้องตรวจทุกคน
เราไม่เราไม่ได้ยกเว้นค่ะเราตรวจทุกคนค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ที่ผอพยายามอธิบายว่าไม่ใช่ทุกคนนี่กรณีไหนคะ
อ๋อนั่นนั่นขอโทษอันนั้นเข้าใจผิดค่ะ อ๋อค่ะ
พออย่า ค่ะค่ะ เข้าใจผิดในคำถามค่ะ
พออย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ค่ะที่ฉันเหลือเวลาน้อย
แต่ว่าได้คำตอบจากฝ้าของทันทะสถานหญิงนะคะขอบคุณผอก่อนนะคะ

เราเหลือเวลาน้อยจริงนะคะ

คืออ่าถ้าที่เข้าใจก็คือผอบอกว่ามีการตรวจภายใน

เพื่ออนามัยและต้องการหาร่องรอยการถูกทำร้าย
แต่สำหรับ คือหนูเนี่ย

ก็หมายประกันก็ออกแล้วคือ

มีความจำเป็นที่จะต้องตรวจเพื่อหาร่องรอยการถูกทำร้ายทำไม

ท่านก็บอกว่าตรวจเพื่อหาสารเสพติด

คือตามข่าวเนี่ยประหลัดบอกว่าเรื่องยาเสพติด
ใช่ค่ะแต่ตรงนี้ท่านผอบอกว่าเพื่ออนามัยนะคะ
กรกนกขอคำถามสุดท้าย
ถ้าสมมุติจะตั้งคำถามกับกระบวนการนี้

คือมันมีความจำเป็นหรือไม่ที่ผู้ต้องขังเนี่ย
จะต้องถูกค้นหรือว่าละเมิดตรงนี้
เพื่อแบบในเพียงเพื่อแบบต้องหาร่องรอยการถูกทำร้าย
คือลักษณะตอนตอนที่ตรวจภายในตอนนั้น
มันไม่ได้มีลักษณะเหมือนหาร่องรอยการถูกทำร้าย
แต่มันเหมือนกำลังหาของ
ใช่ค่ะแล้วก็มันไม่ใช่เพื่อการอนามัย
แล้วก็ไม่ได้มีลักษณะเหมือนกระทำอย่างสุภาพ

คุณผู้ชมก็เป็นสองชุดนะเป็นสองชุดข้อมูลนะคะ
อาจารย์ค่ะอย่าหาว่าอย่างนี้เหลือเวลาประมาณนาทีหนึ่ง
อาจารย์คิดว่าสิ่งที่ต้องสิ่งที่ต้องดำเนินการหลังจากนี้

คือทุกคนไม่ว่าจะคดีเบ็ดเสร็จแล้วหรือยัง
ก็แล้วแต่คืออะไรคะสำหรับเรือนจำ
จริงแล้วเนี่ยเราต้องพูดกันตรงไปตรงมาว่า

สำหรับผู้ต้องหาหญิงทุกคนทุกกลุ่ม

ไม่มีเหตุผลเพราะว่าการป้องกันยาเสพติดแบบนี้เนี่ย

มันไม่ใช่ตัวแก้ปัญหาของการมียาเสพติดหรือไม่มีในคุก
แต่มันเป็นการละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นคนของผู้หญิง

สาว จำนวนไม่น้อยที่ไม่ได้เคยชินเลย
แล้วเขายิ่งคนอยู่ในช่วงที่ยังไม่ได้ตัดสิน
แต่ถึงแม้ตัดสินแล้วก็ไม่ควรทั้งสิ้น
อันนี้ต้องยืนยันหลักการก่อนว่าต้องหาวิธีการอื่น
ยุคสมัยมันเปลี่ยนแปลงมามากจน
เราจะต้องหาวิธีการอื่นต้องขอยกเลิก
อาจารย์กำลังจะหมายถึงว่าต่อให้ตรวจแบบนี้
ไม่ได้แปลว่ายาเสพติดเข้าเรือนจำไม่ได้
ใช่แล้ว ก็ต้องไม่ละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นคนของผู้หญิง ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะเวลาน้อยจริงขออภัย

คือหมายถึงทั้งระบบนะคะไม่ใช่คนนี้คนเดียวนะคะ
แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะคดีที่อยู่ระหว่างการพิจารณา

อันนี้เป็นคำถามไปสู่กระบวนการยุติธรรมของไทย